ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นคลิปวิวาทะกัน
ระหว่างกระเป๋ารถเมย์นะคะกับผู้โดยสาร

มาคุณหาเรื่องผมทำไม เนี่ยไปลงรถ

ลงบ้านยังไม่ลงเลยไหม ทำไมมึงหาเรื่องเหรอ ใครบอกมาใครบอกให้มึงมาบอกให้ เขาไปยืนเขาไปยืนห่างเขามึงอะ มาเอาอำนาจจากไหน

ให้ดูคลิปก่อนอย่าเพิ่งตัดสินนะคะ

เขาบอกว่าเขาจะเอาเรื่องคนที่เป็นกระเป๋ารถเมย์คนนี้

และให้คุณผู้ชมได้ฟังยาวแบบนี้เลยนะคะ

ที่มาที่ไปเนี่ยคือคนถ่ายคลิปเนี่ยเขาเขาไม่ได้สวมหน้ากาก
แล้วเขาขึ้นบนรถเมย์แล้วกระเป๋ารถเมคันนี้ก็มาขอให้เขาลงจากรถ
เนี่ยค่ะแล้วก็เกิดการโต้เถียงกันอย่างที่เห็นในคลิปนี้เลย
คุณผู้ชมเห็นผู้โดยสารไหมคะคือรถเมคันนี้ค่อนข้างแน่นเลยนะ
เป็นรถเมย์ปรับอากาศ นะคะสายหกสองห้าศูนย์รังสิตคลองเก้า ครับ
แล้วผู้โดยสารคนนี้ตามรายงานบอกว่าอาการเมามีอาการมึนๆเมา
ขึ้นมาบนรถไม่ใส่แมสก็มีคนเนี่ยไปสะกิดกระเป๋ารถเมย์บอก
ไปบอกเขาหน่อยนะคะว่าให้สวมแมสหน่อย
เนี่ยค่ะหลังจากนั้นก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะ
คลิปนี้พอลงในโลกออนไลน์นะคะก็เสียงแตกนะเป็นสองประเด็น
บางคนก็บอกว่าไม่ใส่แมสแบบนั้นเนี่ยถึงแม้ไม่มีกฎหมายบังคับ
แต่ว่ามันเหมือนกับเราต้องนึกถึงคนที่อยู่ในรถเมคันนั้นด้วยนะ
เขาจะรู้สึกยังไงใช่ไหมทุกคนก็ยังต้องระวังเรื่องโควิดกันอีกนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องของการให้เกียรติกัน
ไม่ว่าจะคุยกับใครก็แล้วแต่การที่คุยด้วยน้ำเสียงแบบนี้แล้วชี้หน้าแบบนี้เนี่ย
ขณะที่เขากำลังทำหน้าที่มันก็เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติหรือไม่
เนี่ยมีสองเรื่องที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันหลังจากคลิปนี้เนี่ยลงในโลกออนไลน์นะคะ
ผู้สื่อข่าววันนี้ก็เลยไปคุยกับนายท่านะคะของรถเมล์สายนี้นายท่าบอกว่า
คนที่เขาขึ้นรถสาธารณะเนี่ยทุกคนเขาก็จะปฏิบัติเหมือนกัน
เป็นอันรู้กันอะว่าเขาจะสวมแมสขึ้นมาเพราะว่ารถโดยสารเนี่ย
มันเป็นเหมือนที่สาธารณะก็จะนึกถึงใจเข้าใจเราเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ
เราอาจจะไม่รู้สึกกลัวแต่คนอื่นเขาก็ยังระมัดระวังเรื่องโรคระบาดอยู่
ถ้าเราดูคนในคลิปเมื่อสักครู่นี้ไม่มีใครไม่ใส่เลยนะ

ก็ในรถเขาก็จะมีแมสเอาไว้แจกอยู่แล้ว
ถ้าใครขึ้นมาแล้วไม่มีแมสก็สามารถที่จะไปขอได้ตลอดเวลา
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่มันกลับไม่เป็นแบบนั้น
มันกลายเป็นเรื่องของการวิวาทะเสียงดังเลย
คนก็ยังอยู่บนรถเมย์แบบนั้นนะคะ
กระเป๋ารถเมย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้มีการตักเตือนว่ากล่าวไปแล้ว
ให้ควบคุมอารมณ์มากกว่านี้ด้วยค่ะ
มาตรการนี้คือเราก็ จะจะ มันต้องใส่

เพราะมันรถสาธารณะ แล้วมันเป็นที่แคบ
มันไม่มีประตูมันไม่ใช่รถร้อนแบบนี้นะ

ผู้โดยสารก็คงจะกระอักกระอ่วนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ